กหน้า
ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันว่า
ต้องปฏิรูปประเทศเสียก่อน
ก่อนที่จะไปเลือกตั้ง

การเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ
เพราะประชาชนไม่เอาด้วย
ผมประกาศกับพี่น้องเสียเลย
ว่าถ้าสมมุติรัฐบาลนี้มันยุบสภา
ผมไม่ลงสมัครผู้แทนอีกแล้ว
ผมนี่หัวงอกหมดแล้ว
ไม่มีโกหกพี่น้องไม่มีหลอกลวงพี่น้อง
ผมไม่ตัดพรรคประชาธิปัตย์
ผมเนี่ยไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง

ประกาศชัดเจนว่ายังไว้วางใจ

ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ผม
นึกถึง พี่น้องประชาชน

เป็นประเทศประชาธิปไตยที่สมบูรณ์

ผมจะไม่กลับไปเป็นนักการเมืองอีกแล้ว
โจมตีว่าผมตระบัดสัตย์
นายกไม่ยุ่งกับการเมือง
แต่ผมจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชน

วิจารณ์ ผมไม่

ขี้ข้าของประชาชน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ที่ได้ชมไปก็เหมือนเป็นการประมวลเรื่องราวเกี่ยว

ตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง
วันนี้คุณชูวิทย์จะตีแสกหน้าคุณสุเทพนี่แหละ
คุณนิวครับ ผมเคยบอกแล้วว่า อันสันดานของนักการเมืองเนี่ย ค่ะ
จะมักจะอ้างประชาชน
คือจะทำดีก็อ้างประชาชนจะทำเลวก็อ้างประชาชน
ค่ะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของนักการเมืองไหมคะ

ผมให้คำพูดคำนี้เป็นคำโบราณ
เขาบอกว่าตบหน้ากลางสาลาแต่ไปขอขมาที่บ้าน
นักการเมืองทั้งหลายนะครับเริ่มแรกเนี่ยก็ฉกฉวย
เวลาที่ไม่มีอำนาจก็พยายามที่จะฉกฉวยอำนาจมาไว้ที่ตัวเอง
ท้ายสุดเนี่ยผู้คนก็จะสิ้นศรัทธา
ผมไม่ได้พูดถึงคุณสุเทพคนเดียวเท่านั้น
คุณสุเทพร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
ปาดน้ำตานะครับแสดงความ
รักพี่น้องประชาชนหรือสิ่งใดก็แล้วแต่
การพูดของคุณสุเทพบอกว่าไม่เป็นนักการเมือง
อาจจะพูดได้เพราะคุณสุเทพบอกว่า
จะไม่ลงเป็นสอสอ

แต่คุณสุเทพนั้นยังไม่สิ้นกิเลส

ผมจำได้ดีเมื่อสี่ปีก่อน
ยังติดตราตรึงใจ
ปีห้าเจ็ดคุณสุเทพบอกว่าอย่างไร
คุณสุเทพเป็นผู้นำกปวสเอาคนไปประท้วง
ไล่ให้มวลมหาประชาชนต่าง
มาร่วมมือกับคุณสุเทพไปเดินประท้วงไล่
ยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
ซึ่งจริงผมต้องยินดีกับคุณสุเทพ

มีความสามารถประสบความสำเร็จ
มวลมหาประชาชนครั้งนั้นมหาศาล
แต่มันเป็นครั้งเดียวที่คุณสุเทพทำสำเร็จ
เพราะการเมืองในสภากับการเมืองนอกสภา
ไม่เหมือนกันคุณนิวครับ

การเมืองในสภาเขาอาศัยเสียงส่วนมาก

เสียงส่วนมากเขาวัดกันที่คะแนนเสียง
แต่เมื่อคุณสุเทพไม่สามารถใช้การเมืองในสภา
ในการจัดการกับพระเด็จการรัฐสภา

เด็จการรัฐสภา คุณยิ่งลักษณ์ คุณทักษิณนะครับ
ใช้เสียงส่วนมากเพื่อจะนิรโทษกรรมให้ตัวเอง

ใช่ค่ะซึ่งคุณสุเทพมันก็ค้านมาตลอด
และพอยุบสภาก็จะรีบจัดการเลือกตั้งให้ตัวเองกลับมามีอำนาจ
คุณสุเทพแยกตัวออกจากพักประชาธิปัตย
ประชาธิปัตย์บอกไม่รับรู้พฤติกรรมของคุณสุเทพ
แต่คุณอภิษฎก็ขึ้นไปบนเวทีเชียร์คุณสุเทพ
ก็พูดง่ายว่าเอาละเหมือนกับคนละพวก

แต่ปล่อยให้คุณสุเทพไปทำการประท้วงนอกสภาข้างถนน
พักประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นพักที่มีระบบ
พักประชาธิปัตย์บอกอุ้ยจะไม่ไปประท้วงด้วย
เหมือนมีนโยบายมีทิศทางชัดเจนอยู่แล้วแต่ก่อน

ผมจำได้เพราะการเลือกตั้งครั้งนั้นผมลงด้วยปีห้าสี่
ทำไปทำมาพักประชาธิปัตย์ได้คะแนนน้อยกว่าเดิม
เอาละหลังจากนั้นมาคุณสุเทพก็ยังร้องไห้ต่อ

เพื่อประชาชนเมื่อวานนี้พรรครวมพลังประชาชาติไทย

รอปชคุณสุเทพบอกว่าทนจะเสียงคำวิจารณ์นะครับ
จะไม่วิจารณ์วิจารณ์ยังไงคุณสุเทพก็ไม่รู้สึกหรอกครับ
เพราะคุณสุเทพนั้นมีเจตนาอย่างแน่วแน่
คุณสุเทพบอกเองเจตนาแน่วแน่ว่าจะยอมเป็นขี้ฆ่าประชาชน
ผมถามว่ามีความจำเป็นอะไรต้องใช้ขี้ฆ่าอย่างคุณสุเทพ

เพราะว่านี่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ไม่ใช่เหรอคุณนิว
คุณนิวกำลังจะก้าวสู่คุณอยากได้นักการเมืองรุ่นเก่าอีกเหรอ

แต่รุ่นเก่าเขาอาจจะอยากแสดงพลังแสดงความสามารถ

ผมว่าคุณยังโหยหาอำนาจ
สิ่งที่คุณพูดคือการปฏิรูป ข้อที่หนึ่ง จำได้ ไหมครับ ค่ะ คือเรียกร้องมา ตลอดเหมือนกัน
เราล้มการเลือกตั้งเมื่อปีห้าเจ็ด เราไม่ยอมเลือกตั้ง

จริงไม่ใช่ จริงกลัวว่าจะแพ้
คุณต้องเข้าใจนะครับว่าระบบของประเทศไทยเนี่ย

นั่นก็คือ ก็หมายความว่าคนชั้นล่างเนี่ยคือมีจำนวนมากที่สุด

ก็แน่นอนล่ะครับว่าคนชั้นล่างเลือกเท่าไหร่
คนชั้นล่างก็มีจำนวนมากกว่าถ้าวัดกันที่ปริมาณ
ดังนั้นการปฏิรูปครั้งนั้นเป็นข้ออ้าง
ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าเอาละเหมือนข้ออ้างว่าจะปฏิรูป
จะปฏิรูปแต่จริงเนี่ยกลัวแพ้
เมื่อพักการเมืองเนี่ยกลัวแพ้พักการเมืองก็บอกว่าให้ชะลอไว้ก่อน
ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งในช่วงนั้นมีความวุ่นวายเป็นอย่างมาก
มีการประท้วงปิดนู่นปิดนี่นะครับ
และก็ใช้การเรื่องการทุจริตท้ายสุดทหารเข้ามา
เอาล่ะทีนี้ผมพูดเรื่องอำนาจของสังคมไทย
คุณนิวครับแน่นอนครับมันตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแต่โบราณเนี่ย
ทหารคือส่วนกำลังส่วนมากมีอำนาจอยู่เสมอในสังคมไทย

ใช่ค่ะ ต้อง มีการ รัฐประหาร ค่ะ ทุก ครั้งที่มีปัญหาทหารก็ลากปืนออก มาเป็นอันจบ
อันนี้เราเห็นมาตาม ดังนั้นทหารเนี่ย
คือฐานอำนาจใหญ่ในสังคมไทยแน่นอนครับนักการเมืองคือส่วนหนึ่ง
ในบางยุคบางสมัยนักการเมืองไทยก็มีอำนาจกลับขึ้นมา
นะฮะทหารอาจจะมีบทบาทลดน้อยลงแต่ที่มีเสมอคือนายทุน
เหมือนเป็นน้ำเลี้ยงให้ กับทั้ง นักการเมืองด้วยถูกไหมครับนายทุนที่ให้นักการเมือง
นายทุนที่ให้ทหาร ผมถามว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปอำนาจของสังคมไทยได้ไหม ค่ะ
ทำไม่ได้เมื่อสี่ปีที่แล้วนายสุเทพร้องไห้เป็นวักเป็นเวรนะครับ
บอกว่าจะทำเพื่อประชาชนเป็นลุงกำนันจำได้ไหมเป็นลุงกำนัน
จะกลายเป็นคนแก่เกษียณจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าเรื่องการเมืองใด
ประกาศมาหลายครั้ง คุณสุเทพก็บอกว่าจะเป็นการเมืองภาคประชาชน
เป็นอะไรผิดอะไรเป็นการเมืองภาคประชาชนเนี่ยผมอยากจะช่วยประเทศชาติผิดไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ครั้งนั้นถ้าผมจำได้ดีเนี่ยกปปสในขณะนั้นเดี๋ยวนายสุเทพเป็นคนนำ
เอากำลังออกมาเต็มถนนคุณสุเทพยืนยันว่าคุณสุเทพจะไม่เล่นการเมือง
คนก็สงสัยแล้วครับตอนนั้นว่าไม่มั่นใจในตัวคุณสุเทพว่าคุณสุเทพทำเพื่อพรรคประชาธิปัตย์
หรือว่ามีวาระแอบแฝงใดคุณสุเทพตบปั้งบอกว่าไม่เล่นการเมือง
ทำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อบ้านเมืองแล้วก็จะกลายเป็นคนแก่จะเกษียณ
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกต่อไป ผู้คน ผู้คนก็เชื่อคุณสุเทพในขณะนั้น อยากจะ มีบทบาทแบบนั้น
ผู้คนเชื่อคุณสุเทพเพราะคุณสุเทพอยู่ในสภาเนี่ยผมจะบอกนะครับ
ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณสุเทพเป็นนักการเมืองครั้งแรกเนี่ยปี สองพันห้า
ต่อมาคุณสุเทพก็เจริญรุ่งเรืองเป็นรัฐมนตรีเป็นเลขาภักดิ์ประชาธิปัตย์
มีบทบาทอยู่ในช่วงนั้น ค่ะ คุณสุเทพมีบทบาทแน่นอน
แต่คุณสุเทพทำประโยชน์อะไรบ้างอันนี้เป็นข้อสงสัย
คุณสุเทพมีผลงานอะไรบ้าง มีผลงานอะไรให้กับประเทศไทยบ้าง
มีประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทยบ้างนอกจากการเป็นนักการเมืองแบบเก่า
เป็นผู้จัดการรัฐบาลเอาคุณอภิษฎกับคุณเนวินมาแพ็ครวมกัน
เพื่อมีเสียงส่วนมากแล้วก็สามารถไปจัดตั้งรัฐบาลได้ทำอย่างนั้นหรือครับ
อย่างนั้นคือเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไหม เป็นคำถามต่อไปนะคะ
ทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งนะฮะคุณสุเทพก็คงยืนยันว่าตัวเองอยู่ในสภามานาน
สี่สิบกว่าปีผมพูดไปก็เหมือนกับการโจมตี
แต่ผู้คนจะต้องระลึกได้ถึงคุณสุเทพซึ่งคุณสุเทพยืนยันในวันนั้น
ผู้คนไม่ว่าพักไหนภาคไหนล่ะครับแม้กระทั่งตัวผมก็ออกไปร่วมประท้วงกันด้วย
ถูกไหมครับถ้ากับคุณสุเทพเนี่ยตบหน้าคนกลางสาลา
แล้ววันนี้ไปขอขมาที่บ้านบอกว่าจะเป็นขี้ฆ่าอีก
วันนี้จะทำเพื่อประชาชนยอมตระบัดสัตว์ทำเพื่อ ประเทศชาติ
คำพูดแบบนี้นักการเมืองใช้กันมากคุณนิวครับ

เดี๋ยวลองติดตามกับผมในเบรกถัดไป
พักสักครู่นะคะช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมนี่เองแหละครับคุณนิว ที่จับปลาไหล คามือเลยครับ ค่ะ

สิบกว่าปีก่อนเมื่อที่ผมสังกัด
ชาติไทยผมจำได้ดีผมมีปัญหากับนายบรรหารศิลปะอาชาผู้ล่วงลับ
ผมไม่อยากจะเอ่ยถึงท่านเพราะท่านล่วงรับไปแล้ว
แต่ณวันนั้นผมจำได้ดีครับ
คุณบรรหารแกก็บอกแกตระบัดสัตว์เพื่อชาติ

คือนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยความคิดมันเป็นแค่นี้แหละครับ

หรือว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน

สถานการณ์เปลี่ยนคนเปลี่ยน
บางครั้งอุดมการก็ต้องเก็บไว้ในลิ้นชัก

วันนั้นหลอกประชาชนให้ออกมาเต็มถนน
เพื่อออกมาประท้วงเพื่อล้มรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์
ณวันนั้นก็ไม่ไหวจริงใช้เผด็จการรัฐสภา นะครับ ค่ะ
เอาคะแนนและไปบอกว่าจะนิรโทษกรรม
จำได้ไหมล่ะครับนิรโทษกรรมสุดซอย
ผมนอนอยู่ที่สภาตีสามตีสี่ยังโหวตไม่ได้เลยนะครับ

คุณสุเทพกลายเป็นกลายเป็นใครครับ
กลายเป็นฮีโร่กู้ชาติ

ผู้แสนดีมีผู้ใหญ่บ้านมีลุงกำนัน
มันเป็นสตอรี่เป็นเรื่องราวที่วันนั้นเนี่ย
ประชาชนทุกคนเป็นส่วนมากแล้วก็กัน
วันนั้นจะไม่เห็นเลยว่ามีใครมาขัดแย้งลุงกำนันที่แสนดี
คือเห็นด้วยกับเรื่องของการค้านนิรโทษกรรมอย่างเต็มที่ ที่แสนดี
คือนายสุเทพเทือกสุบัน
บอกได้เลยครับว่านายสุเทพมีเป็นนักการเมืองแบบไหน
ใครก็มองออกครับว่านายสุเทพเป็นนักการเมืองรุ่นเก่า
เป็นนักการเมืองที่เอาละปากบอก
แต่ก็พยายามที่อยากจะเป็นรัฐบาลนะไม่แตกต่างกับ
แตกต่างกับนายบรรหารไหมเพราะนายบรรหารบอกเอง
โอ้โหถ้าเป็นฝ่ายค้านี่มันอดหยากปากแรง
มันต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลซึ่งผมก็ยอมรับ
เพราะการเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสามารถทำงานได้มากกว่า
แต่นักการเมืองนั้นก็บอกแล้วล่ะครับ
วันไหนที่ไม่มีอำนาจเนี่ยก็จะโหยหวนคิดถึงวันนั้น
ลุงกำนันนายสุเทพเป็นใครครับ
เป็นลุงกำนันที่แสนดีที่จะเลิกเล่นการเมือง

ให้ทุกคนมาร่วมกันประท้วงเป็นกปศล้ม

เป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนธรรมดาทั่วไป

คุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าคุณชุวิตพูดถูกนะ
เรื่องของการกลับมาเล่นการเมืองของคุณ
ข้อที่ผมพูดไว้สันดานนักการเมือง
ฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดลอนสิทธิ์เพื่อน
แทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าทนเห็นไหม

ผมเป็นขี้ฆ่าประชาชน ขี้ฆ่าประชาชน
คุณเชื่อหรือไม่ว่าเขาสุเทพจะยอมเป็นขี้ฆ่าประชาชน
นี้น่าจะเลิกแล้วเพราะมันไม่ใช่สถานการณ์ณวันนั้นแล้ว
วันนี้สถานการณ์ใหม่ครับเราต้องการเมืองแบบ

การเมืองแบบใหม่คือการเมืองที่ไม่ใช่
เราเอาคนที่เคยแปดเปื้อนเคยมีลาคีนะเอาเริ่มใหม่เลย
หมายถึงเป็นนักการเมืองหน้าใหม่เลยด้วยไหมคะ

เพราะคุณสุเทพเนี่ยคุณสุเทพร้องไห้ไปสามครั้งครั้งสุดท้ายเมื่อวาน
คุณสุเทพพูดในสถานะหนึ่งบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
ตอนนี้ก็เริ่มเขยิบแล้วผมไม่ได้พูดว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองนะ
ผมบอกว่าผมจะไม่เป็นสอสอผมจะไม่เป็นผู้แทนผมจะไม่เป็นรัฐมนตรี
แล้วผมบอกว่าแล้วผมเชื่อได้ไหม

สมมุติว่าผมเป็นประชาชนผมอาจจะไม่เชื่อก็ได้
เพราะคุณสุเทพผิดคำพูดไปหลายครั้งแล้วนะเนี่ย
เริ่มจะอาจจะไม่มั่นใจในคำพูดก็เป็นได้
แล้วผมก็จะบอกคุณคุณนิวว่า
ถ้าผมบอกว่าผมตะบัดสัตว์เพื่อชาติล่ะ
ผมยอมที่ผมจะเสียสัตว์เพื่อชาติ
จำพลเอกสุจินดาได้ไหม?
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็พูดประโยคนี้
จำนักการเมืองหลายคนได้ไหม

ทีนี้นักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ย
การปฏิรูปเนี่ยผมถามว่าสี่ปีที่ผ่านมา

วันนั้นคุณอยากจะเลือกตั้งคุณไม่เลือกตั้ง
คุณบอกขอปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเลือกตั้ง

โอ้โหก็ครึ่งเกินครึ่งปีเหมือนกันนะคะ

คุณบอกผมสิแล้วคุณปฏิรูปอะไรสำเร็จบ้าง

คุณปฏิรูปอะไรสำเร็จบ้างสี่ปี

นายสุเทพเทือกสุบันไปไหน

เคยบอกว่าสนับสนุนนายกรัฐมนตรีท่านนี้ล่ะ

ครับจากอดีตเลขาภักดิ์ประชาธิปัตย

กลายเป็นเลขามูลนิธิกปปศ.
จะทำการเมืองภาคประชาชน
และก็กลายเป็นผู้ร่วมจัดตั้ง
พรรครวมพลังประชาชาติไทยเป็นยังไงล่ะ
เห็นหรือยังเห็นฤทธิ์หรือยัง
เห็นฤทธิ์หรือยังว่าคุณสุเทพเนี่ย
ร้ายคิดได้ถึงขนาดไหน
คุณสุเทพถ้าคุณสุเทพไม่พูดเสีย
แต่วันนั้นถ้าคุณสุเทพไม่พูดว่าไม่เล่นการเมือง
จะมีคนมาร่วมประท้วงกับคุณสุเทพเยอะไหม?
ต้องไม่เยอะเพราะจะคลางแคลงใจกับพฤติกรรมของคุณสุเทพ
เพราะคุณสุเทพเป็นนักการเมืองมาสามสี่สิบปี

เหมือนคุณสุเทพอ่านใจประชาชนออก

แปลว่าเป็นวลีการเมืองเป็นเกมการเมือง

ถูกต้องถูกต้องครับ

ซี่สำล้อวินมอเตอร์ไซค์ถามผมชูวิทย์จะลงการเมืองอีกไหม

แล้วทำไมคุณใช้ของเก่าแบบคุณสุเทพ

เบื้องหลังผู้ที่มีประสบการณ์หรือเปล่าคะ?

ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าถ้าคุณใช้คุณสุเทพเนี่ย
คุณสุเทพเนี่ยเป็นนักการเมือง

การเป็นนักการเมืองในประเทศไทยเนี่ย

สถานการณ์เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนจิตใจก็ต้องเปลี่ยน

ถ้าขอแบบการเมืองแบบใหม่ที่คุณชุวิตเปิดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

คุณต้องฟังผมอีกวันหนึ่งแหละครับ
ถ้าคุณต้องการฟังการเมืองแบบใหม่
เพราะการเมืองแบบใหม่ไม่ได้หมายความว่า
คุณจะใช้นักการเมืองที่ไม่รู้เรื่องมา

ไม่ใช่คุณตั้งหลักแล้วคุณภาษาแล้ว

เพราะว่าคุณอยู่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงก็จะทะเลาะคุณ
คุณเข้าไปในสภาคุณก็ไปทะเลาะกันอยู่สองฝั่ง
เหมือนกับสี่ปีที่แล้วไม่มีผิด
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีประโยชน์ที่จะให้ทหารมาปฏิวัติ
คุณปฏิวัติเพื่ออะไรล่ะครับสี่ปีที่ผ่านมาถ้าคุณปฏิรูปได้คุณทำไมไม่ปฏิรูปทำไมคุณไม่ถามพลเอกประยุทธ์ว่าเออท่านท่านจะปฏิรูปเลยไหมด้านนั้นด้านนี้ผมอุตส่าห์ประท้วงเอาคนตกโกงตาย น้ำ ค่ะ
ก็เพราะว่าต้องการได้ประเทศที่มีการปฏิรูป

แต่สิ่งที่ผมพูดไม่มีผิดหรอกครับ แต่วันนี้คุณเห็นอะไรหรือยัง คุณเห็นไหมค่ะ ต้องรออยู่
ยังต้องรอเห็นให้มันถึงชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้
คุณนิวคุณเห็นบ้างไหมเอาเห็นสักนิดนึงแล้วกันปฏิรูปอะไร อะคุณบอกผม
นะก็ใช่ไหมล่ะครับเมื่อสามเดือนห้าเดือนปีที่แล้ว
พระที่ถูกจับเนี่ยพระเถระผู้ใหญ่เนี่ยยังเล่นเรื่องทุจริตและยังมีคนของ
ใช่ไหมพอสำนักพุทธเนี่ยสองคนที่ไปโดนมีเรื่องเกี่ยวพันธุ์ด้วยเนี่ย
ใช่ไหมในยุคไหนในสมัยไหนการปฏิรูปได้ผลไหม

การปฏิรูปวงการตำรวจได้ไหมการปฏิรูปเรื่องการยุติธรรมได้ไหม

ก็นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นสี่ปีที่ผ่านมาผมถึงถามว่า
นายสุเทพ เทือกสุบรรณไปไหนมา
อืมอะวันนี้เราฟังไม่ได้เจตนาที่จะโจมตีหรือว่าอะไร
เพียงแค่วิเคราะห์ตามสถานการณ์วิเคราะห์ตามสิ่งที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์
แล้วก็ตีแสกหน้ากันในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแต่ว่าต่อไปนะคะคุณผู้ชม
อย่าลืมติดตามนักสตรีทซ็อกเกอร์ทีมชาติไทย
ที่ไปคว้าแชมป์ที่ประเทศบราซิลมาพูดคุยกับคุณชนะและคุณวรปัตรด้วย
วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ